รอบนี้อย่าพลาดส่งฝาเลย
มอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
มาแล้วครับพี่น้องกับช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย
บาวแดง สร้างอาชีพปี ช่วยคนไทย

นี่มันเป็นท่าที่ผมเนี่ยนะเอาไว้เต้นในผับในบาร์

เรียกหรือคุณไล่ ท่านี้เนี่ย
นะโอ๊ยจะปั๊มหัวใจ ไม่ไหวไม่

พอแล้วเต้นมันอะไรขนาดนั้นเต้นมันอยู่คนเดียว

คือจะพูดยังไงดีว่าผมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน มันชอบ

คือจังหวะการเต้นผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่

แต่ผมจะบอกให้ว่าการร้องเพลงของผมนี่ไม่ธรรมดา
แล้วสไตล์เพลงของผมเนี่ย

ชอบเพลงแนวแรปเป็นหนุ่มแรปเปอร์
พูดไปเหมือนคุยนะ เหมือนอวยตัวเองนะ ทำไม

นี่ถ้าผมไม่เป็นผู้ประกาศป่านี้ผมเป็นแรปเปอร์ชื่อดังไปแล้ว
ถ้าคุณอยากเป็นแรปเปอร์สักหน่อยได้ไหม

จัดให้นี่สดคิดเองเลยนะเนี่ย
แรปมาแรปมามาเลย
ช่วงตุ่มปะตุ่มปะเอาเนื้อขึ้นมา
ปะตุ้มตุ้มตุ้มโป๊ะตุ้มปะตุ้มตุ้มตุ้มโป๊ะ ปะตุ้มตุ้มตุ้มโป๊ะ สวัสดีครับ

ร้องเพลงได้ทุกวัน

แหมตั้งใจฟังตั้งนานบีดมาเหมือนดี

โทษเนื้อก็อีกเราไม่ได้โทษปี่โทษกลองนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ
ยเอา สไตล์ใครสไตล์มันเอาเอาก็แล้วแต่

แต่อยากจะบอกว่าเราทั้งสามคนเมื่อได้ฟังเพลงนี้
บอกเลยว่าเป็นเพลงที่เราชอบเหมือนกัน
ถ้าเพลงเปิดมาปุ๊บพวกเราจะมีอาการเหมือนกันเลย
ยังไง ถ้าไม่เชื่อ music มาเลย ของร้าน ของร้าน ของร้าน ของร้าน

จริงๆจะบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงประจำกิจกรรมของเรา

แล้วเราก็จะนึกถึงผู้โชคดีที่ได้รับทองล้านจริง

ซึ่งวันนี้ก็จะมีผู้โชคดีที่ได้รับรถมอเตอร์ไซค์
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น

ที่ช่วยคนไทยต่อยอดสร้างอาชีพได้จริง

ถ้าเป็นผู้โชคดีแล้วก็ถ้าอยากจะเป็นนะ

ไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
แล้วทำให้ถูกกติกาย้ำกันตรงนี้ว่าเขียนบีบส่งครับ
ยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากแล้วต้องรีบส่งด้วยนะ
อย่าชะล่าใจว่าเดี๋ยวส่งมาเดี๋ยวส่งมาไม่ได้เลย

เพราะฉะนั้นไปทบทวนกติกากันหน่อยดีกว่าว่าจะทำอย่างไรให้มันถูกต้อง
และ และตอนนี้ก็ไปลุ้นกันต่อว่า
โยโย่
ติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ได้เวลาที่จะหาผู้โครงอีกแล้วขอบคุณค่ะ

นี่ค่ะ โอ้เยอะมากจริงๆนะคะป๋ารอบนี้เยอะมาก

ยังยัง

Three,
ผู้โชคดีได้แก่ คุณปฏิตาอุตรี จากกรุงเทพมหานค
โอ้โห ต้องบอกว่ากระแสตอบรับนี่ล้นหลามมากๆนะคะคุณกลมจาก
ตระเวนแจกรถมอเตอร์ไซค์ไปร้อยกว่าคันแล้ว
มีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นในกิจกรรมนี้บ้างไหมคะที่คุณกรมพบเจอกับตัวเองเลย
เวลาเราไปมอบมอเตอร์ไซค์นะครับ เราก็ไปเป็นทีมงานนะครับ ค่ะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่ารถแห่ครับสิ่งที่ได้รับแล้วก็รู้สึกประทับใจที่สุดก็คือรอยยิ้ม
รอยยิ้ม นอกจากรอยยิ้มของผู้โชคดีแล้วรอยยิ้มของผู้คนที่อยู่รอบข้าง
เขามีความสุข เอาเขาก็มีแค่คนบ้านเดียวกันนะนะ
สมมุติเราไปเราไปตำบลหนึ่งในจังหวัดหนึ่งเงี้ยเขาบอกเฮ้ยคนบ้านเงี้ยถูกเขาก็ดีใจเขาเลย

นี่คือความประทับใจที่เราได้รับแล้วก็ไปตรงไหนก็ตามก็ไม่มีหรอกขี้ฉา
ได้มอเตอร์ไซค์เอ้ยมอเตอร์ไซค์คาราบาวโอ้โชคดีนะเธอนี่แค่นั้นเอง แล้วจริงๆแล้วก็ยังแจกต่อเนื่องด้วย
งั้นให้คุณกลมฝากหน่อยถึงคนที่ดูอยู่ลังเลอยู่
ก็ฝาอยู่ต่อหน้าเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบจะค่ะ
ดื่มทุกวันครับเขียนบีบส่งทุกวันแล้วรางวัลก็จะเป็นของคุณ ครับ
นะเบาแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
มามารุ้นกันแบบนี้ในรายการตลอดข่าวส่วนตรงนี้
กลับไปติดตามความสนุกกันต่อเลย